แต่ไม่ใช่คู่แข่งเรื่องของโชคลาภแต่อย่างใด

อยค่ะ
แล้วเป็นคู่แข่งเรื่องไหนล่ะจ๊ะ
มีคู่แข่งเรื่องของโชคลาภแต่อย่างใด

เล่นไอแพคเล่นแท็บเล็ตได้

เกมนี้เกมนี้คุกกิ้งใช่ไหม

มาบอกเราแล้วแต่เรายังไม่ได้อ่านก็ได้นะ

ร้องดังว่าชโย

ไม่คิดเหมือนกันนะว่านกเอี่ยงจะฉลาด

ใช่ไหมคะคือนกนกตัวนี้
มันไม่ใช่นกเอี่ยงนะแต่ว่ามันคือนกนกแก้ว

นกขุนทองนกอะไรก็แล้วแต่

แต่ดิฉันว่าเจ้าของอาจจะมีวิธีการสอน

อย่างอย่างนกแก้วอย่างนี้เราก็รู้ว่าจะสอนให้
พูดตามใช่ไหม แก้วนกขุนทอง ใช่

พูดตามอะไรตามได้แต่ว่า

หรือว่าอยากให้นกแก้วได้เรียนออนไลน์

ไปอยู่ในแอปพลิเคชันหาคู่แล้ว

ปัดเผื่อกดแล้วแมท
ก็จะได้คู่เป็นนกแก้วเดี๋ยว